ตัวเลขโควิดมันต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราทุกคนต้องเตรียม
ฉันจะเตรียมตัวเองยังไงจะป้องกันตัวเองยังไงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังจากอาจารย์สุภาพการรวมถึงอีกอย่างหนึ่งด้วย
ธุรกิจท่องเที่ยวกำลังดีดี
กำลังดีถ้าเกิดตัวเลขสูงแล้วจะรับมือยังไง
เอาติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพอยู่ในสายนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คฮะท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับค่ะ
สงกรานต์ก็ผ่านไปชีวิตงานก็กลับมาสู่สภาวะปกติ แต่ว่ามันจะไม่ปกติตรงที่ว่าจากนี้ไปเราต้องลุ้นกันว่า สถานการณ์โควิดมันจะ ครับ ค่ะ
การระบาดอยู่ในระดับปกติก่อนสงกราน
หรือระบาดลดลงเป็นขาลงเหมือนที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ประเมิน
หรือ ระเบิดมากขึ้นระบาดมากขึ้น เหมือนที่กระทรวงสาธารณสุขประเมิน
แต่ว่าจะยังไงก็ตามครับ หลักการการป้องกันต้องทำให้ดีที่สุด
หลักการของการป้องกันมีอะไรบ้างหนึ่ง
ให้แต่ละคนสังเกตอาการของตัวเอง
แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะพบป่ากับคนมาก
ข้อแนะนำนี้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีรับลูกแล้วครับ
ข่าวมาจากคุณธีรพัฒน์ประยูนสิทธิ์
หลัดสำนักนายกบอกว่าให้บุคลากรสำนักประหลัด
ปฏิบัติงานภายในที่พักไม่น้อยกว่า
ระหว่างวันที่สิบแปดเมษา ถึงวันที่สามสิบเมษา
โดยการปฏิบัติงานดังกล่าวต้องไม่กระทบกับภารกิจ
ที่ให้การบริการประชาชน
อันนี้ของสำนักประหลัดซึ่งก็มีหลายหน่วยงาน
ที่ขึ้นอยู่กับสำนักประหลัดกรมประชาสัมพันธ์สคบงสคบเยอะแยะ
ส่วนหน่วยงานราชการการกระทรวงอื่นยังไม่ขยับ
ยังไม่มีการขานรับยังไม่มีการเคลื่อนไหว
ภาคเอกชนก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับข้อแนะนำนี้
แต่ว่าเชื่อว่าแต่ละภาคส่วนก็คงรอดู
สถานการณ์จริงว่า หลังจากวันนี้ไป
การระบาดหลังสงกรานผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันมีสามทางเท่านั้นนะครับหนึ่งทรงตัว

รอดูตัวเลขประจำวันที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้
เราต้องทำตัวให้ปลอดภัยไว้ก่อน คือให้ระวังสูงสุดเอาไว้ก่อน
อย่างที่บอกแล้วข้างต้น ส่วนภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ช่วงนี้อยากให้ช่วยเร่งมือว่าจะทำยังไงให้คนหาซื้อเอทีเค
มาตรวจเองได้อย่างง่ายดายและทั่วถึงมากขึ้น แพร่หลายมากขึ้น
เพราะว่าที่เห็นในข่าวก็คือว่าในช่วงสงกรานเนี่ย หาซื้อยากและราคาก็ขยับขึ้น
โดยเฉพาะ เอ ที เค ที่ตรวจด้วยน้ำลายเนี่ย คนต้องการกันมาก
เพราะว่าเวลาเอาไปตรวจเด็กเนี่ยไอ้เอทีเคแบบแห่จมูก
เด็กจะไม่ยอมตรวจ แต่ เอ ที เค ประประเภทที่ตรวจด้วยน้ำลายเนี่ย
เด็กยอมแล้วแล้วมันตรวจง่ายด้วย
ถัดมาสิ่งที่ภาครัฐต้องเตรียมคือหนึ่ง
เตรียมเพิ่มยาเพื่อจะรองรับผู้ป่วยที่มีอาการสีเหลืองไว้ให้พร้อม แล้วให้ได้รับยาฟรีที่ร้านขายยา
ที่เข้าร่วมกับโครงการสปสช ตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยกว่าล้านแล้ว

ต้องทำป้ายติดหน้าร้านให้พร้อมว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการสปสชรับยาโควิดได้ฟรี
สองเตรียมเพิ่มสถานที่กักตัว ให้เตรียมศูนย์พักคอยไว้ให้มากมาก
หลายจุดให้ทั่วถึงมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น
อันนี้เพื่อความไม่ประมาท ถ้ามันระบาดขึ้นมามากมากก็จะได้ไม่ ไม่
ละล้าละลังจะได้มีที่มีทาง แล้วอีกอย่างที่ ขีดเส้นใต้ไปวันก่อนก็คือว่า
ให้เตรียมเพิ่มคู่สาย คู่สายโทรศัพท์เนี่ย
ทำยังไงให้เขาโทรกันติดต่อง่ายขึ้น ให้มีบุคลากรที่จะรับสายมากขึ้น
มีการบุคลากรมารองรับ ไม่ใช่ให้พูดอยู่กับเครื่อง
เราต้องป้องกันให้สุดฤทธิ์ครับ ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้าย และไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายกลับมาอีก
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเริ่มมีอาการดีขึ้น
โดยเฉพาะภาคส่วนของการท่องเที่ยว ภาคส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ย
เห็นหัวข่าวแล้วก็ใจชื้นขึ้นเยอะ ท่องเที่ยวในประเทศไตรมาสหนึ่ง
ไตรมาสหนึ่งก็ถือช่วงมกราคมภามีนาโตขึ้นหนึ่งล้าน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันล้าน นี่ตัวเลขนะ
หัวข่าวที่สองบอกว่าททท ออกสารพัดแคมเปญกระตุ้น
ลุ้นไตรมาสสอง ต่างชาติเที่ยวคึกคัก ทีนี้
ถ้าลองดูตัวเลขรายละเอียดจากคุณยุทธศักดิ์สุพศร
คุณสุยุทธศักดิ์นี่เป็นผู้ว่าการท่องเที่ยว ท่านบอกว่าภาพรวมตลาดการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ย
มีทิศทางเติบโตดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสแรก ปีนี้
เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีกลาย มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทย
ประมาณสามสิบล้านคน เพิ่มขึ้นถึงเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
มีรายได้ทางการท่องเที่ยว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
เพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลจากรัฐบาลมีปัจจัยสนับสนุนต่อเนื่อง
ส่วนการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย คาดว่าจะมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น
เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีหกสี่จากปัจจัยบวกคือ
การปรับมาตรการให้เดินทางเข้าไทยได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เช่น ลดจำนวนวันกักตัว การแสดงผลตรวจเชื้อที่ลดลง
การเปิดจังหวัดชายแดนนำร่องท่องเที่ยวทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
ซึ่งถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกช่วยจูงใจให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ได้ตัดสินใจมาไทยง่ายขึ้น ทั้งหมดเนี่ยคือความหวังทางเศรษฐกิจ
เราจะต้องไม่ยอมให้ความหวังนี้พังทลายลงไปนะครับ คืออย่าให้การระบาดโควิด
มาทำให้บรรยากาศท่องเที่ยว เกิดความน่าสะพึงกลัว
แล้วกระทบต่อการท่องเที่ยวคนไม่อยากไปไหนมาไหนต้อง
นักท่องเที่ยวไม่อยากต่างชาติไม่อยากการมาเข้ามา ฉะนั้นผมถึงบอกว่า
ช่วงจังหวะหลังสงกรานเนี่ย เราต้องช่วยกันป้องกันให้สุดฤทธิ์สุดเดช
ในช่วงนี้ ทำกันให้เป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่าถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีกทีเนี่ย มันจะกระทบปากท้องการทำมาหากิน
กระทบรายได้กระทบต่อความเป็นอยู่อย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น
แล้วมันจะกลับไปหนักเหมือนสองปีที่ผ่านมา ทีนี้อีกด้านหนึ่ง
ประเด็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ที่จะเอาผิดกับผู้ฝ่าฝืน
กับคนที่ปล่อยประละเลย อันนี้ลานต้องไม่หย่อนกาดต้องไม่ตก
ลานไม่หย่อนกาดไม่ตก ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าลานหย่อนกาดตกเมื่อไหร่
มันจะระบาดตามมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ฉะนั้นสองสามวันที่ผ่านมา
เราจึงเห็นภาพเห็นข่าว ตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ไปตรวจ จับโรงแรมที่ภูเก็ต
เจ้าของผับที่นนทบุรี ข้อหาเหมือนกันคือฝ่าฝืนคำสั่ง
แล้วก็ตามมาด้วยเป็นสูตรเลยครับสั่งย้ายสั่งเด้ง
อันนี้ก็ก็ถือว่า ตำรวจ กาดไม่ตกลานไม่หย่อน
ต้องทำให้เต็มที่ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็เอาอย่าง
ก็มาถึงตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขบอกไว้ว่า
ฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น
ก็คือหมายถึงว่าถ้าคนไม่ป้องกันไม่อะไรเลย
มันจะมีผู้ติดเชื้อแสนรายต่อวัน
แสนรายต่อวันเนี่ยติดเชื้อแล้วหกเปอร์เซ็นต์ที่มีอาการ
ก็จะทำให้มีผู้ป่วยปอดอักเสบ หกพัน รายต่อวัน
แล้วจะทำให้ผู้เสียชีวิตโอ้โหพุ่งไปถึงสองร้อยห้าสิบรายต่อวัน
นี่หมายถึงว่าถ้าติดเชื้อวันละแสนปอดปอดอักเสบวันละหกพัน

ฉากทัศน์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
ขึ้นอยู่กับพวกเรา ขึ้นอยู่กับพวกเรา
ล่าสุดประหลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งให้ทุกจังหวัด
รับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
กอทม รองประหลัดกอทมคนหนึ่งก็ออกโรงสั่งทุกโรงพยาบาล
กอทม ให้เตรียมรับมือสถานการณ์ด้วย
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เตรียมอะไรไว้ก็ไม่สำคัญ
สำคัญย้ำอีกทีนะครับ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัว
ปฏิบัติตนในช่วงนี้แหละ ช่วงที่เราผ่านการพบปาก
ฉะนั้นขีดเส้นใต้วันนี้ขอย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับคุณบุ๊ค
แข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะช่วงนี้ถือว่าเป็นเจ็ดวันอันตรายนะ

วันอันตรายว่าตัวเลขโควิดมันจะพุ่งขึ้นแค่ไหนนะครับ
ดังนั้น เจ็ด วันคือ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายน
ท่านต้องดูเรื่องของอาการของท่านให้ดี
สังเกตอาการแล้วพยายามอย่าไปอยู่ในที่ชุมชน